ร้องได้ให้ล้าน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
สวัสดีครับ ผมชื่อนายคณินนามสกุลฉัตรกุลชร ชื่อเล่นชื่อโจ้
อายุปาเข้าไปครึ่งร้อยกว่าแล้วครับผม
ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ชื่นชอบพี่เป้าสายันสัญญามาตั้งแต่ขวบสองขวบแล้วนั่นเนี่ย

เพราะแม่ผมเปิดเพลงสายันทุกวันทุกวันมันเข้าหูเข้าเส้นเลือดนะครับ
แล้วผมชอบเป็นพิเศษแหมขนาดแม่ผมตีนะผมยังมีลูกเอื้อนเลยปักโอ้ยปักโอ้ย
ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับเคล็ดลับการเป็นพี่เป้าสายันสัญญานั้นมันไม่ยากเลย
สำหรับผมนะ มันต้องไปหาซื้อสูทอย่างนี้นะครับ สีแจ๊ดแจ๊ดให้มันสะดุดตาเพิ่มบุคลิกเข้าไปให้เหมือนกับพี่เป้า
สิ่งที่สำคัญหนวดครับแปะไปใต้คางนี่นี่ตรงนี้อย่างนี้ครับผม
ก็ต้องทำเสียงให้เหมือนกับพี่เป้าสายันสัญญา ก่อนอื่นนั้นสายันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ

อย่างพี่เป้านี่แถมให้สิบเอ็ดเพลงเลยก็แล้วกัน

ขอบคุณครับ
เป็นสายันแบบนี้นานมากหลายปีแล้ว
ผมอยู่แสดงตลกอยู่กับพี่หลีดอกมะดัน
ครับนะครับแต่นี่ก็มันหาตัวเองไม่เจอ
ก็ร้องเพลงไปตอนนี้ก็พี่ดีก็เอาหนวดมาแปะหามาแปะ
ให้ผมเป็นสายันเออพี่ตีหัวหน้าคณะเขาชอบ
ก็มีโอกาสได้ไปดูวงดนตรีพี่เป้าแสดงผมก็ชอบ
เพราะว่าบุคลิกพี่เป้าไม่เหมือนคนอื่น ชัดเจน
แกเป็นคนที่พูดเพราะพี่เป้าพูดหน้าเวทีเนี่ยจะมีเอ็กโค
สมมติไมค์ขอยืมไมค์ ต้องมี ต้องมีเอ็กโคด้วย เปิดเอ็กโคเขาจะรู้เลยว่าโอ้ตลกตลกพี่เป้าก็ตลกอย่างนี้ไหมครับ ไม่ตลกอย่างนี้นะ พี่เป้ามันตลก อ่าหนูตีชอบเป็นเอ็กโค
นิดได้ไหม สวัสดีครับ ครับครับครับครับครับ เวลาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ เกียรติเกียรติเกียรติ

ครับครับครับครับ บ่อยครั้ง

ไม่เอา เอาเอาเอา เอาสิครับ ขอขอบคุณเสียงเอ็กโคหนูตรีนะฮะ เอาละแล้วตอนนี้นะคะที่ของคุณโจ้นะคะ
สวัสดีครับ อันนี้รายการเรา มี

เอ๊ะโอ้ ออกอาการ ออกอา

ไว้ มานั่งตอนแรกมานั่ง
ตายนึกว่าศิลปินเกาหลีจูกิมาถึงนี่เลยเหรอคะ
ผมนั่งตรงนั้นมาสามเดือนแล้วไม่เห็นกรี๊ดขนาดนี้เลย เอาล่ะคุณวิน

คุณวิมก็เป็นผู้แข่งขันที่เข้ามาเสริมทัพนะครับ

ไม่รู้ล่ะว่าจิตใจหรือหน้าตาดีหรือไม่ดี

เพราะฉะนั้นคุณป่าเรามาเริ่มเกมกันดีกว่า
มาถึงเพลงแรกกันเลยนะพี่โจ้
เพลงแรกนี้มูลค่าห้าพันบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เพลงนี้อินโทรนานแน่
เพลงนี้ใครไม่รู้จัก

นี่แหละ ไม่ได้ถามเขาอธิบายเกมอยู่

ถ้าไม่รู้จักนี่ไม่ได้นะ

รู้จักนะ รู้จักนะ ครับ รู้จัก

หลายเวอร์ชันนะฮะข้างล่างเป็นไงครับเพลงนี้

ไม่หน้าเขาไม่เคยไม่น่าจะแบบฟังเพลงลูกทุ่งหน้าเขาน่าจะ

หรอ

พี่โจ้ดูพี่โจ้แกไม่มั่นใจในตัวแกเองเลยนะ

ยวสิ ล้อเล่น

ครับ อีซูซุ

วิเคราะห์ คนหล่อ

พูดวิแคะนี่ขำนะขนาดนี้ นี่ดูดิเล่น

ไม่มีใครขับเล่น ราย

ล้าน

นั่ง

ใช้ครับ

ไม่ใช้

โอ้โหห้าสิบห้าสิบแล้วมันไม่ใช้
แค่ห้าสิบเดี๋ยวก็โอ๊ยเหลือเฟือแล้ว

เอาละครับถ้ามั่นใจแบบนี้นะครับ
เรามาดูคุณโจ้ในเพลงที่หนึ่งกันเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ
โจ้ขอให้โชคดีค่ะ
หอม

ตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นบัว สราง รอยปลิบริมบึง
อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่งแปลงได้จะบินไปครึง
คราวเจ้า บัว
ถามอะไรเธอก็ไม่อยากไป

แต่ถ้าเธออยากยอมจะจบ
อม ดิน เคล้ากลิ่น ไอฝน อวนละคน หอมแก้ม นงคราน
คลุยเป่าแผ่วผิวผ่านทิวแถวต้นตาล
มนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา
ได้คันเบ็ดสักคัน คล้อมเหยื่อ
มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา
ทุ่งรวงทองของเรานี้มีคุณค่า
มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้
เจ้าช่อนกยูง แววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง
ซ้ำหอมน้ำปรุงที่แก้
มนงครา

ที่ภัยเลาะเพาะพริ้งกินใจเหลือเกิน
เพลงนี้เป็นเพลงในดวงใจผมจริงนะฮะ

หอมเอ่ยหอมดอกผักขะแย

ผ้าคีริ้วห่อทองมากเลยอะ แต่ว่าพอร้องเสร็จอะใบตองห่อ
ตอนแรกบอกห้า
สิบห้าสิบร้องไปแล้วเป็นไงครับเหลือเท่าไหร่

สามสิบ ทำไมมันน้อยลงขนาดนั้นล่ะครับ
ถ้าเขาผ่านเพลงนี้ไปได้หนูมั่นใจว่าเขาจะหยุดแล้วเขาจะกลับบ้านเลย

เอาล่ะมาดูกันนะครับว่าคุณโจ้จะทำได้หรือไม่นะครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
คุณโจ้ร้องได้หรือผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และ เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณโจ้ ร้อง
คุณโจ้ ร้อง